คนเป็นแม่บอกว่าหัวใจแทบขาดหัวใจแทบสลาย
ที่ราชบุรีคุณแม่มาร้องสื่อค่ะบอกว่า
จ้างพี่สะพ้ายให้เลี้ยงลูกสาวสองคนคนหนึ่งสี่ขวบกับสองขวบ
เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เลี้ยงมาหลายปีแล้วนะครับ
ปรากฏว่าพี่สะพ้ายคนนี้พาน้องทั้งสองคน หายไป

น้องเนี่ยหายไปเจ็ดวันแล้วนะคะกับพี่สะพ้ายที่ฝากเลี้ยงไว้นะคะ

ใช่ค่ะเพราะว่าอดีตสามีของคุณแม่เนี่ยเป็นฝรั่งนะฮะ
คุณแม่สุรินแอบเสมาอายุสามสิบปีออกมาร้องขอความช่วยเหลือ

บอกว่าลูกสาวสองคนคนหนึ่งสี่ขวบกับสองขวบ
ถูกพี่สะพ้ายที่ตัวเองจ้างให้เลี้ยง
พาลูกหลบหนีไปเจ็ดวันแล้วตอนนี้ติดต่อไม่ได้
ว่าลูกสองคนจะเป็นอันตราย
ไม่ทราบชะตากรรมจริงว่าลูกเป็นตายร้ายดียังไง
ตอนนี้คุณแม่สุรินบอกว่าไปแจ้งความไว้แล้ว
ที่สพโพธารามจังหวัดราชบุรีก็คือตั้งแต่ สิบแปด

นอกจากจะไปร้องขอจากตำรวจร้องขอจากนักข่าว

ไปร้องมูลนิธิปวีนาด้วย

ถ้าเกิดว่าพบเบาะแสพี่สะพ้ายรายนี้

น้องน่ารักมากเลย ใช่ลูกสาวนะคะสองขวบกับสี่ขวบวัยกำลังน่ารักเลยนะคะ น่ารักทั้งคู่เลย
คุณแม่สุรินเป็นแม่ของเด็กเนี่ยแล้วก็มาพร้อมกับคุณพ่ออำพล
ลืมบังใหญ่อายุสามสิบสี่ปีเป็นพ่อเลี้ยงของเด็กค่ะ
ไปแจ้งความไว้ที่เดินทางไปที่วัดสมรรถะหมู่ที่สี่ตำบลบางตะโนด
อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนี่ค่ะคุณผู้ชม

แจกใบปลิวแบบนี้เพื่อประกาศตามหาคนหาย
ให้ชาวบ้านช่วยกันเป็นหูเป็นตาเป็นตาสับปะรด
สอดส่องหน่อยได้ไหมว่าถ้าเกิดว่าเห็นน้องทั้งสองคน
หรือเห็นพี่สะพ้ายของคุณสุรินเนี่ยแจ้งมาหน่อยแจ้งมาหน่อยนะคะ
ทีนี้เราไปถามคุณสุรินนะคะคุณสุรินเล่าบอกว่าที่ผ่านมา
ตนเองเลิกรากับสามีที่เป็นชาวอังกฤษเป็นฝรั่ง
แล้วก็มามีแฟนใหม่แฟนใหม่ก็คือคุณอำพลที่มาด้วยกับเธอ
มามีแฟนใหม่แล้วก็ทั้งสองคนไปทำงานที่กรุงเทพ
ฝากลูกสาวสองคนก็คือเด็กหญิงชโรชาอายุสี่ขวบ
เป็นลูกครึ่งอังกฤษกับเด็กหญิงธารลักษณ์วัยสองขวบ
ไว้กับนางรุ้งลาวัลพุ่มบัวอายุสี่สิบห้าปี
รุ้งลาวัลเนี่ยเป็นพี่สะพ้ายฝากเลี้ยงไว้ที่อำเภอโพธาราม
ตั้งแต่เด็กทั้งสองคนคือยังเล็กอยู่เลย
พี่สะพ้ายเองก็เลิกรากับพี่ชายของคุณสุรินเนี่ยตั้งแต่สองปีก่อน
มีลูกสาวหนึ่งคนอายุสิบสองขวบอันนี้หมายถึงว่าลูกสาวของพี่สะพ้าย
เพราะฉะนั้นบ้านหลังนั้นที่คุณสุรินฝากลูกสาวสองคน
เลี้ยงไว้กับพี่สะพ้ายก็อยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คน
ก็คือพี่สะพ้ายลูกสาวของพี่สะพ้ายแล้วก็น้องสองขวบกับสี่ขวบ
ที่ผ่านมาคุณสุรินเล่าต่อบอกว่าจ้างพี่สะพ้ายเลี้ยงลูกสองคนเดือนละสี่พันบาท
แล้วก็จะโทรคุยกับลูกเนี่ยทุกวันเลยไม่เคยขาดนะคะ
เมื่อมีเวลาก็จะกลับบ้านไปหาลูกที่โพธารามราชบุรี
แต่คราวนี้แหละประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
นี่ค่ะน้องน่ารักจังเลยวันที่สิบห้ามิถุนายน
ตนเองติดต่อลูกสาวไม่ได้ก็เลยโทรหาพี่สะพ้ายโทรหาก็ไม่ติด
ก็เลยไปจากกรุงเทพไปที่โพธารามราชบุรีไปบ้านพี่สะพ้าย
ปรากฏว่าไปพบว่าพี่สะพ้ายพาลูกสาวของตนเองเนี่ย
ทั้งสองคนหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะจนถึงวันนี้ยังติดต่อไม่ได้นะคะ
แล้วก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่าทำไมพี่สะพ้ายถึงทำแบบนี้นะคะ
คุณสุรินบอกว่า ในตีในตีเนี่ยเป็นร่างทรงในพื้นที่เล่าบอกว่า
สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาพี่สะพ้ายเนี่ยโทรมาหานายตี
แล้วก็บอกว่าเด็กหญิงทาราลักษณ์ลูกสาวคนเล็กจมน้ำ
แล้วพาไปส่งที่โรงพยาบาลโพธารามแพทย์ อยู่ระหว่างการปั๊มหัวใจ
พี่สะพ้ายโทรไปหานายตีเพื่อให้นายตีช่วยสวดมนต์
ภาวนาให้เด็กหญิงธารลักษณ์ฟื้นให้หน่อย
ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็วางสายไปวางสายไป
ต่อมาพี่สะพ้ายก็โทรกลับไปหานายตีอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็แจ้งบอกว่าเด็กหญิงธารลักษณ์ฟื้นแล้ว
แล้วก็วางสายไปหลังจากนั้นคือเงียบไปเลย

นอกจากนี้ยังมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งชื่อว่าเจษดานิ่มสนิท
คุณผู้ชมนี่ค่ะ ทักแชทข้อความไปหาคุณแม่สุรินนะคะ
บอกว่าขอเงินห้าพันบาทเพื่อแลกกับให้ตนเนี่ย
เจอลูกสาวทั้งสองคนลักษณะคือเหมือนเรียกค่าไถ่หรือเปล่านะฮะ
เนี่ยแต่ว่าตนเองไม่ยอมให้คือคุณแม่ไม่ยอมให้
แล้วก็ส่งข้อความมาบอกว่าไอซ์มึงเลือกเองนะ
ข้อเสนอไปแล้วมึงไม่รับเอง
ถ้ายังอยากจะเจอลูกมึงก่อนที่กูจะเอาลูกมึงไปขายใช้แรงงาน
เฮ้ยจะเอาลูกเขาไปขายใช้แรงงานนะคะ
ทีนี้คุณสุรินคุณแม่ก็เลยตอบกลับไปบอกว่า
มึงต้องการอะไรก็บอกมาหลังจากนั้นปลายสายก็เงียบไป

ตอนนี้คุณแม่บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงนะคะ
เป็นห่วงลูกสาวอยากจะได้ลูกสาวกลับมา
ถ้าเกิดว่าพี่สะพ้ายดูข่าวเราอยู่นะฮะ
ช่วยติดต่อมาได้ไหมเอาลูกมาคืนแล้วจะไม่เอาความ

ทำไมไม่เอาลูกกลับมาหาเรา

หนีออกไปอีกทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่
หนูก็เลยกลัวแค่ลูกว่ามีชีวิตอยู่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ

หนูไม่เอาเรื่องเขาหรอกถ้าได้ลูกคืนครบ อืมอยากได้ลูกคืนครบอะ สองคน ใช่ฮะ อย่าเอาเด็กเป็นตัวประกันเลยครับ